ปัญหาต่อไปนี้ที่ผมจะอ่านนี้
ผมว่าเป็นปัญหาที่ทุกคนเจอ
เวลาไปที่ร้านอาหารตามสั่ง

กินอะไรดีวะไปนึกอยู่ตั้งนาน

แล้วคุณทำยังไงกัน กะเพราไก่ไข่ดาว

นะฮะผมก็ลอกคนข้าง

แต่ปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณไปร้านนี้
จะทานอะไรเรามีกล่องสุ่มให้คุณ หยอดยังไงเนี่ย หยอดได้ปะ ทำไมมันไม่มีช่องอะอ๋อ นี่นะ
แล้วก็หมุนปั๊บ
ครับ มาแล้ว นี่ อะไรกัน
ครับเนี่ย กะเพราภูเขาไฟ คนเอาภูเขาไฟ หมดปัญหาใน
การสั่งอาหารทุกเมนูที่คุณนึกไม่ออกลูกค้าเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้ครับ

ร้านอิ่มสบายบ้านยายมุกนะฮะตั้งอยู่ใน
เทศบาลนครลำปางปรากฏว่าทางร้านเนี่ยถ้าใครอายุรุ่นผมเนี่ยนะฮะจะรู้จักดีไอ้ตู้หมุนไข่คุณสุประโชคคุณไม่ต้อง
ตาใส คุณไม่ต้องตาใส คุณเคยเล่นไหม โอ้โห รุ่น ห้าสิบ เศษๆอะไร ผมเคยอ่านเจอเหมือนกัน แล้วเวลาไป
พิพิธภัณฑ์ผมก็อยากจะหยอดด้วย อะไรนะฮะ ทำไมเขาเรียกว่ากาชาปองอะ เหมือน ญี่ปุ่นเหรอใช่ป่ะ โอ้โห นะฮะร่วมสมัยจริง ๆเออเออทำไมไม่รู้

น่าจะนี่แหละฮะเอาเหรียญบาทเอา
วางไว้ให้นะครับแล้วใครอยากจะนึกออกว่าจะกินอะไรก็ลองเสี่ยงดู
พี่คนเมื่อกี้ได้กะเพราภูเขาไฟแล้วขอโทษมันเป็นซิกเนเจอร์ของร้านนี้
ทีมข่าวติดต่อไปที่คุณพานุพันธ์รอดประดิษฐ์หรือว่าพี่อูนะฮะเจ้า
ของร้านอาหารนี้เล่าบอกว่าไอเดียนี้มาจากครอบครัว
เปิดร้านมาเป็นสิบสามปีแล้วนะฮะสะสมเมนูเรื่อยมาสะสมเมนูเรื่อยมา
เมนูที่คิดขึ้นใหม่นะครับก็เก็บเอาไว้ แต่ตอนแรกเนี่ยนะครับ
สะสมแต่ว่าตอนนี้มี สี่ร้อยสามสิบ เมนูแล้วนะแล้วเกิดปัญหาลูกค้าเลือกไม่ถูกนะ
เพราะเมนูเยอะเหลือเกินตัวเขาเลยคิดวิธีหาแรงบันดาลใจจากกล่องสุ่มนี่แหละ
ประกอบกับตัวเขาชอบสะสมของเก่าแล้วพี่เขาเก็บไอ้ตู้ไข่หยอดเหรียญแบบนี้
เป็นแบบโบราณเนี่ยเอาไว้นะครับตั้งมาได้สองเดือนแล้วแบบนี้นะครับ
ตู้นี้มีเมนูใส่เอาไว้ในตู้ประมาณยี่สิบเมนูนะครับ

ถ้าสมมุติใครได้คำว่ากินฟรี ก็ครั้งนี้จะกินฟรีไปเลย กินฟรีอ๋อเหรอคะ อ๋อสั่งอะไรก็ทานฟรีไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ เออใช่ใช่ใช่ ถ้าเราถ้าได้โปรกินเสียตังค์เหรอคะ อะไรถ้าได้กินเสียตังค์ต้องไปกับพี่ต้นครับ นะฮะนอกจากนี้ทางร้านยังมีโปรอื่นด้วยนะนอก ฮะ
สิบบาทนะฮะสำหรับใครสำหรับนักเรียนนักศึกษาผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปหรือหญิงตั้งคัน

ร้านอิ่มสบายบ้านยายมุกนะครับอยู่ในเขต

สั่งธรรมดาก็ได้ แต่เราก็อยากเล่นไอ้ไอ้กาชาปองอะไรที่ว่านี่แหละ ได้ได้ ค่ะ